你好我爱你เสียเสีย

ก็ต้องซ้อมพูดภาษาจีนนิดนึงค่ะ
เพราะว่าซ้อมเป็นของจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย
ก็จะได้ฝึกพูดภาษาจีน

ตลาดชากแง้วค่ะ

ใช่แหละใช่แหละ ไปไปไป
ลาดจีนชากแง้วชุมชนจีนโบราณหรือในอดีตบ้านน้องชากแง้ว
เป็นชุมชนเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปี ร้อยปีแต่สิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนต่างๆเนี่ย
ยังคงสภาพสมบูรณ์มากมากเลยล่ะครับที่สำคัญเนี่ยอัตลักษณ์ความเป็นจีนโบราณ
ยังสืบสารไว้อย่างครบถ้วนกระบวนความไม่ว่าจะเป็นอาหารการแต่งตัวของพ่อค้าแม่ค้า
ที่เป็นสไตล์จีนย้อนยุคน่ารักมากๆเลยล่ะครับแถมมีรถลากให้เรานั่งด้วยนะ
ให้ความรู้สึกเหมือนตอนเราดูหนังจีนกำลังภายในเก่าๆเลยล่ะครับเมื่องั้นหน้ามองขึ้นไป
เราก็จะเห็นโคมไฟสีแดงประดับประดาเต็มไปหมดสำหรับใครที่มาชลบุรี
อยากเปลี่ยนบรรยากาศจากทะเลหรือหาดทรายมาเดินตลาดหาของกินอร่อยคลายเครียด
ก็ขอแนะนำเลยล่ะครับสำหรับตลาดจีนชากแง้ว
ที่จะทำให้คุณเนี่ยเพลิดเพลินและหลงไหลในวัฒนธรรมชุมชนจีนโบราณอย่างแน่นอน
โอ้ยน่ารักมากคือบรรยากาศเขาก็ดีอาหารของกินเขาก็น่ากินมาก ถูกต้อง
ดูแล้วเหมือนบรรยากาศในหนังจีนที่เราดูตอนเด็กๆเลย ตำนานรักดอกเหมย เราไม่น่าพูดเลยนะเขารู้อายุหมดเลย อ๋อ โอ้เขารีลันจนพระเอกนางเอกเขาแก่หมดแล้ว เขารีลัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาชนบุรี
อยากจะให้แวะมาที่ตลาดชากแง้วด้วยชนบุรีเขาไม่ได้มีดีแค่หาดทรายและท้องทะเลนะจ๊ะ
ถูกต้องมีสิ่งดีอีกมากมายอย่างไรก็ตาม
อย่าลืมมาตลอดเที่ยวที่ชนบุรีกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อด้วยจ้า